วงการไม้ด่างเขายังคงสร้างความฮือฮาอย่างต่อเนื่อง
เพราะมีคนหอบที่ดินห้าไร่ไปแลกกับไม้ด่างอีกแล้วค่ะ
ติดตามกับช่วงส่องทั่วไทยไปกับใบตอง
คุณผู้ชมเรื่องนี้ในกลุ่มมาแลกต้นไม้กันนะคะ
เขาโพสต์เรื่องราวที่โอ้โหใครหลายคนฮือฮากันนะ
หลังจากที่เขาพบว่ามีการแลกเปลี่ยนกล้วยด่างด้วยที่ดิน

ใช่คือเป็นที่ดินของจังหวัดนครสวรรค์นะคะ

สร้างความตื่นตาตื่นใจตื่นเต้นให้กับบรรดาคนรักต้นไม้อีกแล้ว
พร้อมกับมีการระบุข้อความบอกว่า
คุณยายรัฐขออนุญาตแอดมินค่ะ ต้องขอขอบคุณกลุ่มมาแลกต้นไม้กันที่ช่วยเปลี่ยนความคิดว่า
บางทีเราไม่ต้องใช้เงินสดซื้อขายของหรือสินค้าเสมอไป
เพียงแค่เราพอใจกันก็สามารถแลกของที่เราต้องการกันได้ใช้ใจแลกใจนะคะ
ศูนย์ศูนย์ศูนย์หกเก้าสอง นี่ อะบ้านสวนคุณยายรัฐขอส่งมอบน้องพลอยชมพูหรือที่เขาเรียกกันว่าโนโน อื้อ ฮือ
โนโนโนคือกล้วยด่างพลอยชมพู

ใช่โนโนเนี่ยนะคะไปแลกกับที่ดินในอำเภอเมืองจังหวัดนครสวรรค์
ไร่หนึ่งงานกับสามสิบห้าตารางวานี่ที่ดินเนี่ย

นี่ค่ะโอ้โหนี่คือมีการแลกกันจริงนะ
แล้วก็แลกกันในงานด่างแดงอินโดชิงแชมป์ประเทศไทย
อีกหนึ่งปรากฏการณ์ของวงการกล้วยด่างไม้ด่างเนาะ
ขอให้น้องพลอยชมพูแล้วก็หน่อกล้วยแดงอินโด
แม่ทรัพย์หมื่นแสนไปสร้างเงินสร้างทองให้กับน้องปุ๋ย
เป็นโอ้โหเป็นร้อยเป็นล้านเป็นพันล้านเอาว่ากันแบบนี้

น้องปุ๋ยมอบต้นกล้วยป่าด่างทัพทิมสยามสีชมพู

ของจริงคนจริงโอนจริงไม่ได้สร้างกระแสนะจ๊ะ

โชว์ให้เห็นเลยและนี่เป็นปรากฏการณ์ของวงการไม้ด่าง
ในยุคนี้จริงซึ่งแบบ
โหพลิกวงการเหมือนกันเนาะ
คือต้นไม้ต้นกล้วยไม้ประดับต่างเหล่านี้

ว่าวันหนึ่งจะมีมูลค่ามหาศาล
ถึงขั้นว่ามันแลกกับที่ดินที่ก็ประเมินค่าไม่ได้เหมือนกัน

พอใจซึ่งกันและกันก็แลก กันได้นะคะ ถูก